เพลิงไหม้ภายในโรงงานย่านบางพลีสมุทรปราการ
แต่จุดที่มันเกิดเพลิงไหม้มันเป็นถุงบิ๊กแบ็คขนาดใหญ่
ข้างในบรรจุด้วยสารเคมีครับคือซิงค์ออกไซด์บรรดาสังกษีเนี่ยแหละฮะ
และทีนี้คุณถ้าเกิดมันไหม้และกลายเป็นพิษขึ้นมาเนี่ย
มันมีผลต่อเรื่องสุขภาพนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบไประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
คือเหตุเพลิงไหม้ถุงบิ๊กแก๊กบรรจุซิงค์ออกไซด
ภายในโรงงานแห่งนี้ที่ซอยจงสิริพาร์คแลนด
หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ

ก็ประสานรถดับเพลิงอบตบังพลีใหญ่แล้วก็เทศบาลสามคัน

ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นโกดังขนาดใหญ่ชั้นเดียว
ภายในโกดังเป็นที่เก็บถุงบิ๊กแบ็ค
บรรจุผงฝุ่นซิงค์ออกไซด์จำนวนมากกว่า ยี่สิบ ตันนะคุณ
แล้วก็พบเพลิงกำลังลุกไหม้ถุงบิ๊กแก๊กเหล่านี้ในโกดังนะฮะ
จนเกิดควันมันฟุ้งกระจายไปทั่วกว่า หนึ่ง กิโลเมตรเลยคุณ
ควันเหล่านี้มันมีพวกสารเคมีออกมาด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้ถังเคมีฉีด
เพื่อเป็นการดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
เนื่องจากผงฝุ่นซิงค์ออกไซด์ใช้น้ำดับไม่ได้นะคุณนะ
ต้องใช้ผงโฟมอะไรแบบนี้ในการดับนะครับ
หลังจากใช้ถังเคมีดับได้สักพักใหญ่

ออกมากองด้านนอกก่อนเพื่อจะดับเพลิง
ไม่ให้ลุกลามไปติดด้านในคุณใช้เวลากว่าสามชั่วโมง

จากการสอบถามผู้จัดการโรงงานเล่าให้ฟัง
บอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงงานข้างเคียง
โรงงานได้รับซื้อมาจากโรงงานต่าง
แล้วก็เก็บรวบรวมมาไว้ตรงนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากความร้อนที่มันสะสมอยู่ภายในโกดัง
เนื่องจากเมื่อวานนี้ตอนกลางวันอากาศร้อนมาก
มันน่าจะเกิดปฏิกิริยาจนเกิดไฟลุกไหม้ในช่วงกลางคืนนะครับ

ตำรวจสพบังพลีได้ประสานผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบ
หาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป

เรื่องของสารเคมีจะอันตรายต่อประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่นี้หรือไม่นะครับ

พบว่าเพลิงได้สงบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่มีกระทั่งกลุ่มควันต่างนะฮะ
พนักงานของโรงงานทำการเก็บผงฝุ่นซิงค์ออกไซด์
ขนออกมาฉีดน้ำดับเพลิงด้านนอกโรงงาน
เพราะว่ามันมีจุดระบายน้ำขังไงและจุดระบายน้ำขังมันระบายออกนอกโรงงานด้วยนะ
อันนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ทีนี้ก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภออบตบางพลีใหญ่เข้าตรวจสอบ
แต่ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรต่อสื่อไม่ได้มากนัก
ต้องรอเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งโดยละเอียดนะครับ
เบื้องต้นยังไม่ได้รับรายงานว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับผงฝุ่นซิงค์ออกไซด์บรรดาสังกษีตรงนี้นะครับ
เมื่อโดนผิวหนังจะเกิดอาการคันนะคุณนะแต่ทีนี้ถ้าสูดดมเข้าไปเยอะ
อาจจะเกิดหลอดลมอักเสบแล้วก็ปอดบวมได้
เขาบอกอาการนะคุณหนักถึงขนาดผิวหนังของคนเราเนี่ย
เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินได้เลย อะ เอออันนี้ต้องให้สาธารณสุขเนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วนะ โอ้ โห
โรงงานแห่งนี้มีการ จัดเก็บ
แล้วก็มีการกำจัดอะไรต่อไปยังไงนะ

แต่เกิดเพลิงไหม้ซะก่อนนะครับ